ดูการเมืองไทยในช่วงเวลานี้หน่อยนะครับ

ตอนนี้ก็ยังไม่ประกาศอย่างชัดเจนเลยว่าวันไหน

เพราะฉะนั้นตอนนี้กรกตบอกว่า

คือโดยเฉพาะผู้นำท้องถิ่นเนี่ยห้าล้านบาท

ขณะที่เรื่องวันเลือกตั้งวันนี้มีพักการเมือง

รวมตัวกันบอกว่าเดี๋ยวจะไปยื่นเรื่อง

ขอให้เลื่อนออกไปเพราะว่าเขาเตรียมตัวไม่ทัน

เขาไม่ทันขอเป็นห้าพฤษภาคม

อนุโมธามิอันนี้ชื่อ

เป็นหัวหน้าพักพลังไทยดี

นามสหพักการเมืองไทย

จาก ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้า

พักที่เพิ่งได้รับการจดจัดตั้ง
ผ่านจากกรกตเนี่ยเตรียมตัวไม่ทัน

ก็อยู่ในสภาพปากกล้าขาสั่น

ไม่พร้อมแค่จัดผู้สมัครลงเขต

สมกับความคาดหวังที่ทุกคนรอคอย
ยืนยันว่าที่จะไปขอเลื่อนวันเลือกตั้ง
ไม่ได้ทำงานรับใช้คอสชด้วย

ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

แล้วก็เป็นหนึ่งในคณะคอสช.

เดี๋ยวฟังบิ๊กป้อมนะครับว่าตอบคำถามผู้สื่อข่าวว่ายังไง
เพราะผมเห็นกกตเขาออกมาพูดว่าจะเลือกวันที่ยี่สิบสี่แล้วจะไป ไปฟังจุพามคุณพิธาจะ
เพราะมันไม่มีอะ คือคนอาจจะหวั่นกลัวว่าคสชจะตุกติกอะไรเงี้ย โหพูดพูด ตุกถามถามตุกติกเฉยๆว่าก็ให้ตอบนะ พูดเนี่ย ตุกติกอะไรคสชวางรถแบบ
มาตั้งนานแล้วยังมาพูดเลย พูดอย่างนี้พูด พูดไม่ มาชกกันดีกว่า
ทำไมไม่ปฏิเสธนักข่าวถาม
แสดงว่าบิ๊กป้อมไม่ชอบคำว่าตุกติก
เจอหน้าท่านเขียนมาสอนอย่าไปพูดคำว่าตุกติก

พี่เล็กวาสนานาน่วมผู้สื่อข่าวสายทหาร
ก็เป็นการทักทายกันตามภาษาคนคุ้นเคยด้วยนะ
ของบิ๊กป้อมกับบรรดาผู้สื่อข่าวสายทหาร
ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของพักพลังประชารัฐค่ะ
คักนะคะมีนักการเมืองท้องถิ่น

ที่เคยอยู่กับพักไทยรักไทยและพักเพื่อไทยมาก่อนเนี่ย
ชัยก็บอกว่ามั่นใจนะคะว่าแม้พรรคการเมืองบางพรรคเดินเกมแตกแบงค์พันเป็นแบงค์ย่อย ก็ไม่สามารถฮั้วกันทางการเมืองได้สำเร็จแน่ ๆส่วนพรรคเพื่อไทยค่ะหลังจากเมื่อวานนี้ ครับ

เปิดตัวเป็นสมาชิกภักดิ์ไทยรักษาชาติ

คณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพักประชุมร่วมกันนะคะ

เดิมวางไว้ว่าอดีตผู้สมัครสอสอที่ไม่ชนะการเลือกตั้งในปี สองพันห้า
จะขยับไปสมัครในนามพรรคไทยรักษาชาติ
เพื่อเก็บคะแนนรวมสำหรับสอสอสัดส่วนผสม
แต่ปรากฏว่าหลายคนไม่ยอม
ยังอยากลงสมัครในนามพักเพื่อไทยอยู่
ก็อยากจะขอพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งลักษณะแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีกระแสข่าวว่านายทักษิณชินวัฒน์
นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์จะเดินทางไปสิงคโปร์สัปดาห์หน้า
ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าจะมีใครเดินทางไปหรือเปล่า
ล่าสุดเนี่ยนะคะใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเนี่ยค่ะนางสาวยิ่งลักษณ์เขาโพสต์ภาพแบบนี้
ระบุพิกัดว่าอยู่ยูเครน
ก็เมื่อคืนวานลูกสาวคนเล็กของนายทักษิณก็โพสต์ภาพ
ก็มีข้อความบอกว่าหิมะแรกของปีนี้ที่ยูเครนอุ่นนะคะ
คิดถึงทั้งสองคนเจอกันอาทิตย์หน้าเนี่ยค่ะ
ก็เหมือนกับจะบอกพี่กัดว่าตอนนี้อยู่ยูเครนนะ
ไม่ได้ไปสิงคโปร์ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับพักการเมืองอะไรก็ตาม

เอาไปดูความเคลื่อนไหวของพัก ของนายสุเทพเทือกสุบันนะฮะ

ตอนนี้อยู่ในช่วงการเดินคารวะแผ่นดินรับสมัครสมาชิกพักไปที่สงขลา
แต่มันมีกรณีปัญหาเกิดขึ้นก็คือว่าไปที่สงขาไปเปิดรับสมาชิกพักเนี่ย
นายถาวรเสนเนียมอดีตสสสงขลาภักดิ์ประชาธิปัตย
ตอนนี้ก็เป็นแก่นำพักประชาธิปัตย์แล้วก็เคยอยู่กปศด้วยกันเนี่ย
เปิดบ้านให้นายสุเทพเทือกสุบันปราศัยและรับสมัครสมาชิกพัก
ก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์นะฮะซึ่งนายถาวรบอกว่า
คือเป็นเพื่อนร่วมอุดมการกับนายสุเทพมานานยี่สิบปีแล้ว
แม้ว่าจะไม่ได้ร่วมพักรวมพลังประชาชาติไทยด้วยกัน
แต่อุดมการเดิมและความเป็นเพื่อนยังมีอยู่
เมื่อมาที่สงขลาก็เปิดบ้านต้อนรับ
การเปิดบ้านไม่ได้หมายถึงว่าจะถูกแย่งฐานสมาชิกพักประชาธิปัตย์ไป
และพร้อมจะรับผิดชอบหากหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์

ส่วนเรื่องของการเตรียมพร้อมในการทำหน้าที่ของกรกตนะครับ
การเลือกตั้งครั้งนี้จะมีผู้ตรวจการเลือกตั้งนะ
กรกตเขาจะตั้งอยู่ในทุกเขตพื้นที่เลย
เพื่อคอยจับทุจริตการเลือกตั้ง
นายนัทเล่าศรีสวกุลรองเลขาธิการกรกตได้ย้ำให้ผู้ตรวจการเลือกตั้ง
ไปตรวจดูบัญชีเครือข่ายความสัมพันธ์ของหัวคะแนนในแต่ละจังหวัดกับพักการเมือง
เพราะเชื่อว่าการเลือกตั้งสอสอครั้งนี้จะมีการใช้เงินกันอย่างมหาศาล
เพื่อหวังให้ทุกคะแนนเสียงไม่ตกน้ำเอาหัวคะแนนมาอยู่กับพักตัวเอง
โดยกรกตบอกว่าได้ยินข่าวมาว่า ระดับนายกอบตในแต่ละพื้นที่นะ
มีค่าตัวให้มาเป็นหัวคะแนนไม่ต่ำกว่าห้าล้านบาท
แล้วพฤติกรรมของหัวคะแนนนี่ก็โอ้โหปรับทันยุคทันสมัยมาก
เพราะว่าคะแนนเสียงตอนนี้ทุกคะแนนเสียงมีค่า
จากอดีตหัวคะแนนจะ รับเงิน ให้กับพักเดียว
ตอนนี้ก็จะเกลี่ยสัดส่วนแบ่งฐานเสียงให้กับทุกพัก
ซึ่งพฤติกรรมนี้ผู้ตรวจการเลือกตั้งเชื่อว่าจับได้แน่
ต้องจับได้สักคนหนึ่งเพราะว่ารับกันทุกพักอะไรอย่างนี้
อันนี้กรกตเขาตั้งข้อสังเกตนะอาจจะไม่มีจริงก็ได้
ค่ะ ไม่ได้ว่าอะไรก็อาจจะไม่มีจริงก็ได้